ส่วนขีดเส้นใต้เมืองไทยในวันนี้
จะมาพูดคุยกันสองประเด็นด้วยกัน
ประเด็นแรกค่ะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับข้อเสนอของคสช.
เกี่ยวกับการปรับแก้ไขร่างรัฐธรรมนูล

จะรับมากน้อยแค่ไหนรับนิดหน่อยรับปานกลาง

ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าจะออกมาหัวหรือว่าก้อยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องขีดเส้นใต้วันนี้
สังคมจับตามองกรณีรถเบนซ์ชนท้ายรถฟอ
จนทำให้นักศึกษาปริญญาโทเสียชีวิตไปสองคนนะคะ
ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะเชิญ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คุณดาวคุณมิ้นครับ

วันนี้วันที่ สิบเก้า มีนาเป็นอีกหนึ่งวันที่
กรมอุตุบอกว่าอุณหภูมิยังร้อนอยู่
เราเคยอากาศร้อนที่สุด สี่สิบสี่จุดห้า องศาปี สองพันห้าร้อยสาม ครับที่อุตรดิตถ์
เอาเรื่องอากาศร้อนมานำมาก่อนเพราะกำลังจะบอกว่า
รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาอุณหภูมิการเมืองก็ร้อน
ด้วยเรื่องข้อเสนอของกรรมการ ของคสชรัฐบาลสปทสนชแม่น้ำสี่สาย

วันที่ยี่สิบเอ็ดวันจันนี้ เปิดพัวขึ้นมา
จะได้รู้กันแล้วครับว่าตกลงคณะกรรมการร่าง
จะยอมปรับยอมแก้ ตามความต้องการของ คสชครม.

คนจับตาประเด็นนี้กันมากเพราะว่า
นี่จะเป็น จะเป็น องค์ประกอบในการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอีกเยอะ
เท้าความไปนิดนึงท่านผู้ชมคงจำได้ว่า
คอสชเลขาคอสชพลเอกธีรชัย
เสนอไปหลายข้อแต่ข้อสำคัญก็คือว่า
ให้สวมาจากการสัญหาหรือแต่งตั้ง

ปัจจุบันนี่แหละสองร้อยห้าสิบคนครึ่งหนึ่งของสส แล้วมีอำนาจโหวต อภิปรายไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจได้ด้วย
ในทางการเมืองแปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้หรอกครับ
นอกจากจะแปลว่า ใครจะมาเป็นรัฐบาล ถ้าสวชุดนี้ไม่เอาด้วยเป็นไม่ได้ครับ
เป็นก็ถูกโหวตคว่ำเพราะว่าสองร้อยห้าสิบเสียงเป็นฐานร่วมกับฝ่ายค้านนิดหน่อย
ในมุมกลับสวสองร้อยห้าสิบคนนี้อยากให้ใคร เป็นรัฐบาลขั้วไหนซีกไหนเป็นรัฐบาลทำได้เลย
มีสองร้อยห้าสิบตุนอยู่ไว้ในมือไปหาพักโน่นพักนี่นิดหน่อย
อีกร้อยกว่าก็เกินสามร้อยห้าสิบ ความหมายอยู่ตรงนี้ครับ
แล้วนี่เองที่ถูกหาว่าเป็นเครื่องมือในการสืบทอดอำนาจ

ในขณะที่คสชครมให้เหตุผลว่า
สวสองร้อยห้าสิบ จะเข้าไปขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
ในช่วงการเปลี่ยนผ่านในช่วงรอยต่อ ห้า ปี
ฉะนั้นเหตุผลของคอสช.
กับเหตุผลของฝ่ายการเมือง

สัปดาห์หน้าเปิดขึ้นมาวันที่ยี่สิบเอ็ดอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ
เราจะได้รู้กันเพราะอาจารย์มีชัยบอกว่า
วันที่ยี่สิบเอ็ด เสด็จน้ำได้รู้เรื่อง
หลังจากนั้นวันที่ยี่สิบสามโน่นนะครับสัญจรไปที่ชะอำอีกทีหนึ่ง
เพื่อไปพูดคุยกันในรายละเอียด
เรื่องนี้เป็นประเด็นร้อนคำถามก็คือว่า มีทางเลือกสองทาง
ถ้ากรรมการร่างไม่ยอมปรับแก้ มันจะเกิดอะไรขึ้น
คำพูดของนายกรัฐมนตรี เดี๋ยวจะให้ดูในจอ
ท่านพูดไว้เมื่อวันที่สิบหกมีนาคม
ท่านบอกว่าถ้ากรรมการร่างไม่บรรยัติไว้ในรัฐมนูล
เดี๋ยวผมก็เขียนไปใหม่
ก็ทำจนกว่าจะพิจารณานี่วาถะของนายก
วาทะของรองนายกบอกว่า ถ้ากรรมการร่าง ไม่สนองตอบ
ต้องแสดงเหตุผลมาว่าติดขัดตรงไหน
โอ้นี่คนสำคัญสองคนเลย ถ้าเป็นอย่างนี้
กรรมการร่างประจารย์มีชัยมีทางเลือกอื่นไหมล่ะครับ
ทุกอย่าง มันจะเกิดอะไรขึ้นอาจารย์มีชัยและคณะกรรมการร่าง
ก็พอจะเดาอารมณ์ของสังคมการเมืองสังคมนักวิชาการ
และพอจะเดาความรู้สึกของประชาชนออก
ฉะนั้นวันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้ มารืนนี้สองวัน
อาจารย์มีชัยกับคณะยี่สิบกว่าคนต้องไปนั่งคิดแล้วล่ะครับว่า
ตกลงจะเอายังไง มีทางไหนที่จะประนีประนอม
และเป็นที่พอใจของทั้งสองฝ่ายฝ่ายการเมืองไม่ต่อต้านมากเกินไปนัก
ฝ่ายคอสชพอใจว่าเอาละมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว
นี่คือประเด็นการเมืองที่ต้องจับตา ในวันจันทร์ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
ที่จะถึงนี้ก็ถือว่านี่เป็นเรื่องร้อน
เป็นเรื่องที่อาจารย์มีชัยจะต้องกล้าหาญในการตัดสินใจ
เพราะว่าถูกสังคมจ้องมองเยอะ ถัดมาอีกเรื่องหนึ่ง
ท่านผู้ชมตั้งข้อสังเกตไหมครับว่าทำไมคลิป ที่รถเบนซ์ไปชนพุ่ง
นิสิตตายไปปริญญาโทตายไปสองคน จึงกลายเป็นเรื่องใหญ่
ข่าวโทรทัศน์เกือบทุกช่องเสนอข่าวนี้ คำตอบก็เพราะว่าสังคมเขาเรียกหาความยุติธรรม
หรือสังคมโหยหาหิวความยุติธรรม เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับ
คนที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่พี่น้อง พอเจอข่าวอย่างนี้ปั๊บ
เขาอุตส่าห์ในสังคมออนไลน์อุตส่าห์ไปค้นไปหากันมาว่า
รถคันที่ว่านี้เคยมีพฤติกรรมยังไง ที่ข่าวไทยรัฐเมื่อเที่ยงเสนอไปเมื่อสักครู่นี่แหละครับ
ว่าขับรถผ่านด่านก็มีสารพัดล่ะครับ
คนเหล่านี้อย่างที่บอกไม่ใช่ญาติไม่ใช่พี่น้อง
แต่คนไทยทนไม่ได้ถ้าสังคมไม่ยุติธรรม
ความยุติธรรมในสังคมเป็นดัชนีชี้วัดความสุขอย่างหนึ่งของคนในชาติครับ
ถ้าสังคมนั้นไม่มีความเป็นธรรม สังคมนั้นความยุติธรรมไม่เกิด
คนไม่มีความสุข ประเทศที่เขาอยู่ในสังคมที่มีความยุติธรรม
ยากดีมีจนคนก็มีความสุขครับ เพราะถือว่าเป็นความเสมอภาค
ความเสมอภาคความเหลื่อมล้ำในทางเศรษฐกิจเรายอมรับได้ว่าเรารวยไม่เท่าเขา
เรามีโอกาสน้อยกว่าเขาเรามีปัญญาน้อยกว่าเขา
เราก็ยอมรับได้ว่าต้องมีความเหลื่อมล้ำเราลำบากบ้างกว่าเขาแน่
แต่ว่าในทางกฎหมาย กฎหมายเป็นเรื่องเดียวนะครับ
ที่ยากดีมีจนแค่ไหน ก็ต้องได้รับความเป็นธรรมจากกฎหมายเท่าเทียมกัน
นี่คือเหตุผล ช่วงหลังหลายเรื่องไม่เฉพาะคดีนี้หรอกครับ
ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในสังคมไทยคือทุกครั้ง ที่คนรู้สึกว่า
มีการใช้อำนาจ มีการใช้เงินไปบิดเบือนความยุติธรรมคนทนไม่ได้ครับ
แต่ก่อนลูกนักการเมืองขับรถไปชนใคร
ยังย้อนถามตำรวจเวลาตำรวจจับว่า

แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีใครกล้าทำอย่างนั้นแล้ว
เพราะถ้าทำอย่างนั้นสังคมลุมประนามอยู่ไม่ได้หรอกครับ
ลูกเศรษฐีมหาศาลแค่ไหน
ขับรถชนคนแล้วไปบิดเบือนความยุติธรรม
เรื่องหงายไปเฉยคนก็ไม่ลืมครับ

ฉะนั้นกรณีนี้จะเป็นกรณีตัวอย่างอีกกรณีหนึ่งว่า
ใครที่คิดว่ามีเงินมีอำนาจ
แล้วไปใช้เงินใช้อำนาจบิดเบือนความยุติธรรมในสังคมได้

สังคมจะไม่ยอมต่อไปอีกแล้ว

ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้เวลามีเรื่องขึ้นมา
ถ้าถูกบีบคันจากคนมีอำนาจ

ถ้าท่านตอบสนองเขา

พอกับที่ตำรวจที่ พระอินราชานี่แหละครับ

ถึงถามว่าทำไมเรื่องแค่นี้เป็นเรื่องใหญ่

กับความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นในสังคม

จะเป็นตัวอย่างเป็นบรรทัศน์ว่าต่อไปนี้
ใครอย่าไปล้อเล่นกับความรู้สึกของสังคม

ย้ำอีกทีหนึ่งว่าดัชนีชี้วัดความสุขของคนในสังคมนั้น

เรื่องความยุติธรรมเป็นตัวชี้วัดตัวหนึ่ง
สังคมที่คนไม่ได้รับความเป็นธรรม
คนถูกรังแก่คนมีเงินเอาเปรียบคนจน
คนมีอำนาจเอาเปรียบคนไม่มีอำนาจ

เพราะเขาคิดว่าอยู่ในแผ่นดินที่ไม่มีความสุข
นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมข่าวรถเบนส์ ชน
นิสิตปริญญาโทตายสองคนจึงเป็นข่าวใหญ่
และข่าวนี้จะเป็นอุทาหรณ์ ให้คนที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย
ไม่ลืมแล้วนะคะยังช่วยกันขุดคุยเรื่องนี้ด้วยนะคะ
หาข้อมูลเพิ่มเติมพอเปลี่ยนชุดพนักงานสอบสวน
แล้วก็ต้องดูว่าคดีนี้เร็วขึ้นหรือเปล่า
ครับ อันนี้ก็ต้องติดตามต่อนะครับนะคะ